คุณรู้ไหมว่ามีปลาอะไรมันอยู่ในท่อ
ปลา ดุก

ไม่ใช่ปลาซ่อนจริง
แต่ผมอยากให้ดูปลาประหลาด

เฮ้ยมันไม่ใช่ปลานี่คุณ

ขอโทษที่ฉันหลบซ่อนอยู่ในท่อเอาไว้ต่อไปไม่ไหว พอเถอะ

เฮ้ยอะไรปลาแมวไม่เคย เห็น งง

คืออย่างนี้เขาได้ยินเสียงแมวมันร้อง
แต่ว่าด้วยความที่ท่อตรงนี้มันยากจริงในการที่จะสกัดหรือว่าเจาะให้มันเป็นรู
ทุบทำลายทิ้งถ้าเกิดทุบแมวมันจะเป็นอันตราย

เทน้ำลงไปเลย ให้ น้ำมันผลักดัน อ๋อให้ ไหลไป

เหมือนน้องเล่นสไลเดอร์ในสวนสนุกนะ
สิ่งหนึ่งที่ได้ผลคือช่วยชีวิตลูกแมวเอาไว้ได้

ปรบมือให้ไอเดียอันบันเจิดดีมากเลยอะ